คณะกรรมการสลากินแบ่งนั้นบอกว่าจะไม่เร่งออกมา
เพราะว่าหวั่นว่าจะกระทบกับสังคมรวมทั้งผู้ค้านับแสนรายครับ
นายพัชระอนันตสินประธานกรรมการสลากินแบ่งรัฐบาลคนใหม่
ก็บอกนะครับว่ากรณีกฎหมายสลากฉบับใหม่
เปิดทางให้ออกสลักรูปแบบใหม่ได้
นอกเหนือจากสลากใบเนี่ยก็ต้องพิจารณากันก่อน
ยังไม่สรุปว่าจะเป็นรูปแบบใดเพราะว่าต้องศึกษาผลกระทบที่เกิดขึ้น
กับผู้ค้าสลากใบที่มีอยู่กว่าแสนรายด้วย
ทางด้านของนายธนวัฒนพลวิชัยกรรมการและโฆษกสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็บอกว่าที่ผ่านมาได้ศึกษาเรื่องของสลากรูปแบบใหม่เอาไว้บ้างแล้ว
ทั้งสลากออนไลน์ลอตโต้สลากเลขท้ายสองตัวสามตัว
แต่ว่าจะออกเมื่อไหร่นั้นขึ้นอยู่กับสังคมไทยและคนขายว่าพร้อมหรือเปล่า
ประกอบกับบอร์ดสลากชุดปัจจุบันจะพ้นหน้าที่แล้ว
ต้องรอคอสชหมดหน้าที่ไป
รัฐบาลใหม่ตั้งบอร์ดใหม่ขึ้นมาพิจารณาด้วยนะครับ
ขณะที่พันธบรวจเอกบุญส่งจงจันทรีศรีนะครับผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็บอกว่าสัดส่วนของการจ่ายเงินรางวัลสลากรูปแบบใหม่นั้นต้องเป็นไปตามกฎหมาย
ฉบับใหม่ครับคือจ่ายให้เป็นเงินรางวัลร้อยละหกสิบเป็นรายได้
รัฐเนี่ยร้อยละยี่สิบสามอีกร้อยละสิบเจ็ดนั้นเป็น ค่าบริหารจัดการนะครับ
เช่นถ้ายอดขายสลากล็อตโต้งวดนั้นได้ หนึ่งพัน ล้านบาท
เมื่อแบ่งเป็นรางวัลแล้วเนี่ยรางวัลที่หนึ่งจะอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านบาท
ส่วนถ้าขายสลากได้สิบล้านบาทเงินรางวัลก็อยู่ที่หกล้านบาทเป็นต้นแบบนี้นะครับ
ที่ผ่านมาสลากนั้นก็เคยมียอดขายงวดหนึ่งถึง สองพัน ถึง สามพัน ล้านบาทมาแล้ว
ดังนั้นถ้าเกิดสลากล็อตโต้ขึ้นมาจริงเนี่ยยอดขายสลากอาจจะสูงถึง หนึ่งพัน ล้านบาทก็เป็นไปได้
นั่นหมายความว่ารางวัลที่หนึ่งจะอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ
แล้วถ้าไม่ถูกทบไปงวดหน้าแต่ทบให้ได้แค่งวดต่องวดเท่านั้นเองไม่ให้เกินสองงวด
ถ้างวดนี้ไม่ถูกงวดหน้าคุณได้สองร้อยล้านบาท
แต่ยังไม่รู้ว่าจะออกเมื่อไหร่นะต้องรอกันหน่อยนะครับ